ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ในบ้านหลังหนึ่งที่ชนบุรีนะครับ
ผู้ชายเนี่ยคือภรรยาเขาขอเลิกนะ
ก็กลับมาพยายามตื้อนะครับแต่ว่าเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
สุดท้ายจับเป็นตัวประกัน นะฮะคุ้มคลั่งจับเขาเป็นตัวประกันนะครับ ค่ะ
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมหกชั่วโมงนะครับ
จะสามารถชาร์จตัวแล้วก็ช่วยเหลือกันออกมาได้
หาจังหวะในการบุกเข้าไปวิ่งเข้าไป คือหลอกให้เพื่อน
พยักษาอายุยี่สิบเก้าปี จับภรรยานะครับภรรยาอายุสามสิบเจ็ด เป็นตัวประกันเอาไว้ในบ้านพักหลังนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ นี่เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะฮะ อืม
ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตำรวจมากันวางแผนช่วยเหลือตัวประกันกัน นี่ตอนที่เอาตัวออกมาได้เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมาสอบมาถามกันหน่อยว่าเนี่ยฮะกระป๋องกระเป๋ามีอะไรบ้าง แม่ ใส่เสื้อยืด
ตำรวจ ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะหกชั่วโมงนะครับ ถึงสามารถไปชาร์จตัวได้สำเร็จนะครับ
จนรอรอจนกระทั่งแบบผู้ก่อเหตุมีอาการอ่อนเพลีย
แล้วก็ออกอุบายให้เพื่อนสนิทเอาอาหารกับน้ำดื่มจะเอาเข้าไปให้ที่บ้าน
ตำรวจก็ดักรออยู่หน้าบ้านเหมือนภาพที่ท่านเห็นนะฮะ

จะมาเอาข้าวกับน้ำที่เพื่อนจะเอามาให้ที่ประตูหน้าบ้าน
เปิดประตูฮะเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าไปชาร์จเลยนะครับ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นส่วนภาพนี้ที่เข้าไปชาร์จเนี่ยคือห้าทุ่ม รวมแล้วหกชั่วโมง
สุดท้ายช่วยเหลือหญิงสาวออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

เพื่อนบ้านบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันเป็นประจำนะ
ฝ่ายนายเฉลิมศักดิ์เนี่ยเวลาทะเลาะกับภรรยาก็ชอบไปทำร้ายร่างกายเขา
จนสุดท้ายฝ่ายหญิงเขาทนไม่ไหวเขาขอเลิก ค่ะ
เฉลิมศักดิ์ล่าสุดพอถูกขอเลิกหายจากบ้านไปสองสามวัน
แล้วเมื่อวานนี้ย้อนกลับมาที่บ้าน มาขอมาขอคืนดีภรรยาแต่ว่าภรรยาไม่ยอมนะฮะ
ง้อไม่สำเร็จก็เลยจับภรรยาเป็นตัวประกันขังเอาไว้ในบ้านนะครับไม่ปล่อยให้ออกไปไหน
สุดท้ายก็ช่วยชาร์จจนได้นะครับช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
นี่ฮะเมื่อวานนี้โอ้โหชุลมุนวุ่นวายเลยตั้งแต่เย็นยันห้าทุ่มนะครับวันนี้บ้าน
ปิดเงียบนะฮะ ส่วนฝ่ายหญิงนี่เขาออกไปทำงานนะครับ เพื่อนบ้านก็ออกไปทำงานกันนะครับวันนี้วันจันทร์นะฮะ พี่สาวเราได้เจอพี่สาวของฝ่ายหญิงนะฮะ
พี่สาวบอกว่าไม่รู้เหมือนกันสาเหตุที่ทั้งคู่เขาทะเลาะกันเนี่ยเพราะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
แต่วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านมาบอกบอกน้องถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในบ้านอะ นะ ค่ะ
ก็เลยไปดูนะครับแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยเจรจากลายเกลี่ยนะครับ
คือพอไปคุยไปพูดเนี่ยฝ่ายชายเขาไม่ยอมนะฮะทีแรกเนี่ยเหมือนกับว่าจะตกลงกันได้
ว่าเออก็คุยกันดีอะฝ่ายชายก็เหมือนกับไปแล้วแต่ย้อนกลับมาอีกรอบนึงตอนที่ผู้ยงผู้ใหญ่ไปหมดแล้ว
ทีนี้มาทำร้ายน้องสาวในบ้านนะฮะแล้วก็จับไว้เป็นตัวประกันนะครับ
เฉลิมศักดิ์ถูกชาร์จตัวจับกลุ่มได้ก็ถูกแจ้งข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
มีบุกรุกเคหสถานเวลากลางคืนนวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
และข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นนะครับก็ต้องถูกดำเนินคดีกันต่อไป
ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ให้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะ ไปคุยกับนางต๋อย
ผู้หญิงที่นายเฉลิมศักดิ์จับเป็นตัวประกันนะคะโอ้โหคุณผู้ชม
เธอยังขวัญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้เธอกับนายเฉลิมศักดิ์เนี่ยนะ
เธอก็ให้โอกาสในการพูดคุยเธอก็คุยกันมาตลอด
ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะจนสิบแปดกุมภาพันธ์ตกลงคบหากันจริงจัง
แล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยก็คือที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
อยู่ได้สัปดาห์เดียวมันเริ่มแล้วเริ่มมีเรื่องทะเลาะกันผิดใจกัน
เพราะฝ่ายชายขี้หึงมาก ออกจากบ้านเกินสิบนาทีไม่ได้นะ
สิบนาทีเนี่ย โอ้จะทำมาหากินยังไง สิบนาทีก็ไม่ได้นะ
ออกไปสิบนาทีก็มาด่าเธอค่ะว่าเธอมีผู้ชายคนอื่น
สิบนาทีโอ้โห เธอเลยบอกว่ามันเริ่มแล้ว
มันเริ่มแปลกแล้ว ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
ถูกนายเฉลิมศักดิ์ทำร้ายร่างกายค่ะ
ตบทั้งต่อยทั้งกระชากทั้งลากคอบีบคอเธอหน้าบ้าน
บอกวันนั้นนะปางตายนะคะสาเหตุคืออะไรรู้ไหมคะ
สาเหตุก็คือหึงเพราะเห็นชื่อสามีเก่าในทะเบียนบ้าน
แค่เห็นชื่อในทะเบียนบ้านเธอบอกว่าเธอปางตายเลยอะค่ะ
ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเคลียร์เธอก็บอกฝ่ายชายเลยว่า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันห่างกันสักพักแยกกันอยู่ก่อน
ฝ่ายชายก็หายไปจนเมื่อวานเนี้ยคุณผู้ชม
เธอไปข้างนอกกับลูกชายครับเพื่อนบ้านไลน์มาบอกว่าเนี่ย
เฉลิมศักดิ์แวะไปที่บ้านนะเธอกลัว
กลัวถึงขั้นไม่กล้ากลับบ้านก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เพราะเธอก็กลัวจะโดนทำร้ายนะคะจนตอนเย็นก็ไลน์ไปถามเพื่อนบ้าน
ว่าผู้ชายกลับไปยังนายเฉลิมศักดิ์กลับไปยัง
เพื่อนบ้านบอกว่ากลับไปแล้วแต่ประเด็นคือตอนนั้นน่ะ
เฉลิมศักดิ์ยังไม่กลับแต่เพื่อนบ้านไม่เห็น
เฉลิมศักดิ์ไปหลบอยู่ในบ้านอ่านี่ค่ะเธอบอกจนตอนนี้
ยังงงเลยว่าอ้าวเข้าไปในบ้านเธอได้ยังไง
หลบอยู่ในบ้านเธอได้ยังไงประตูบ้านก็ล็อกอยู่นะคะ
ตอนเย็นเธอกับลูกชายก็เลยกลับเข้าบ้าน
เพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าฝ่ายชายออกไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่เห็นแล้วครับ
กลับเข้าไปค่ะกลายเป็นว่าฝ่ายชายไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
แต่เขาก็ปล่อยลูกเธอออกไปนะแต่จับเธอเป็นตัวประกัน อ่า
ชั่วโมงในบ้านค่ะที่เธอโดนจับเป็นตัวประกัน
บอกว่าคือฝ่ายชายก็ไม่ได้ทำร้ายเธอหรอกนะ
จังหวะที่จับเธอเป็นตัวประกันแต่ก็มีครู
ขู่ว่าอย่าไปคบใครนะ แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายเธอ
ขนาดโอ้โหทะเลาะกันขนาดนั้นยังขู่ว่าอย่าไปคบใครนะ

อยแล้วออกกันไปคุยกันข้างนอกดีดี ก็ขัดขืนแหละ
ออกมาข้างนอกเขาลากเข้าไปเราก็พยายามออกมาข้างนอก

ตอนที่เขานี่ฉุดกระชากลากเราเขาไม่ได้มีอาวุธอะไร
ถามว่ากลัวไหมกลัวสิเพราะเขาเคยทำไงเขาเคยตีเราไง

ถ้าเองไม่เอาเขานะก็ตายกันทั้งคู่นี่แหละ
เขาก็ว่าเองเขายังไม่อยากตายลูกเขายังไม่โตเลย
ก็เลยพูดอย่างนี้ ก็เลยคุยกันดีดีเหมือนก็เออคุยกันไปเรื่อยเรื่อย
นั่งคุยกันไปแต่ในช่วงจังหวะเวลาที่เขาดีเขาก็ดีนะ
แต่แต่เวลาเขาเวลาเขาอารมณ์เสียเขาอารมณ์ร้อนมาแบบนี้

กังวลแล้วว่าเขาจะแค้นกูเปล่าวะเขาออกมาเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าวะ
อันนี้กลัวกลัวมากบอกตรงจิตตกเลย จิตตกจนไม่อยากอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุนะคะสงสัยเป็นคนสองบุคลิก
ดูจากลักษณะภายนอกตามปกติก็ดูเป็นคนดีร่าเริง
ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครอืมแต่กลายเป็นว่าไปไปมามาเอ้า
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็หวงเมียหึงเมีย
เดี๋ยวก็ยิ้มแย้มให้เพื่อนบ้านวันไหนอารมณ์ดีก็ยิ้ม
วันไหนอารมณ์ไม่ดีก็ดุดาโวยวายลงไม้ลงมือกับเมียตัวเองเหมือนกับเป็นคนละคน
เพื่อนบ้านบอกงงเหมือนกันดูภายนอกไม่รู้เลยว่านิสัยที่แท้จริงเป็นยังไง
แม่ คืออย่างนี้เขาจะให้จะให้เขาทนอยู่ด้วยมันก็ลำบากนะใช่ไหม จริงค่ะ
ก็ต้องดีสม่ำเสมอเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเกิดวันไหนคุณร้ายขึ้นมาเขาทำยังไง
ไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมคะ